คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่า
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หูใครดูเนี่ยนะ
มันจับหัวใจเหมือนกันนะคะหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบแปดปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นมาเร็วมาก
แล้วมาเจอเข้ากับตำรวจน้องใหม่ไฟแรงสองนายที่เพิ่งจะออกมาปฏิบัติภารกิจ
มาเร็วขนาดนี้ตำรวจก็เรียกเลยค่ะ
พอเรียกตำรวจจับปุ๊บโอ้โหหนุ่มวัยสิบแปดปีคนนี้
ร้องไห้ออกมาเลยนะคะน้ำตาเนี่ยพรั่งพลูเลย
แต่ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่ากลัวถูกจับนะคะ
เขาร้องไห้เพราะว่าไม่มีคนสนใจ
คุณผู้ชมลองไปดู ไปดูไปดูให้เขาให้เขาบอกสิ เพราะว่าวันที่เขาเดินจับ
มีอะไรอะไรเกิดขึ้นเอ๊ะทำไมมันเป็นภาพนี้เกิดขึ้นน่ะ
เล่าเรื่องจากตอนปลายก่อนเลยละกันนะคะนี่อันนี้ไม่ได้พามาลอยกระทงหรืออะไรนะคะ
วันเกิด วันเกิด วันนั้นวันเกิดเขา
เป็นวันเกิดวัยของเยาวชนวัยสิบแปดปีคนนี้
จริงแล้วคนที่ควรจะถือเค้กคือพ่อแม่
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอยู่บ้านตื่นเช้ามาวันเกิดไม่เจอใครเลย
ไม่เจอพ่อไม่เจอแม่เจอเงินวางอยู่บนโต๊ะเจอแค่นั้นนะคะ
เขารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้วันเกิดอะพ่อแม่ไม่คิดจะอยู่อวยพรวันเกิดให้เขาหน่อยเหรอ
แค่เงินไว้เงินอาจจะมีคุณค่าในการซื้อของแต่ไม่ได้มีคุณค่าทางจิตใจนะ

เขาต้องการพ่อแม่ ก็เลยด้วยความโกรธหุนหันนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างเร็วเลย
แล้วก็มาเจอกับตำรวจสองนายนี่แหละก็โบกเลยโบกเรียกเลย
พออย่างที่บอกพอโบกเรียกปุ๊บน้ำตาก็นองหน้าค่ะแล้วก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง
ด้วยความที่ตอนโดนจับมันอยู่ใกล้กับร้านสะดวกซื้อพอดี
คุณดิฉันขอบอกตรงนี้ตำรวจสองนายนี้น่ารักมาก

คืออะฟังชื่อคือสิบตำรวจตรีกระหนกพันธ์พุทธพงศ์ค่ะ
เป็นตำรวจน้องใหม่สนสามเศษคนนี้เป็นคนโพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวนี้นะคะ

อีกคนคือสิบตำรวจตรีเจษดาพิราสอนค่ะ
เขาบอกว่า นี่คือสิ่งที่พวกพี่พอช่วยได้มีความสุขมากๆนะน้องชาย สองคนออกตรวจพื้นที่
คือตำรวจเขาบอกว่าแถวนั้นมันใกล้ร้านสะดวกซื้อก็เลยเดินเข้าไปซื้อเค้กซื้อเทียนไฟแชคจุด
แล้วเอาออกมาบอกเขาว่ามีความสุขมากนะน้องวันเกิดปีนี้ตำรวจซื้อเค้กให้เป่า

คือน้องร้องไห้มากกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีก
คือเขาแบบเนี่ยคือบางทีเราต้องการแค่นี้จิตใจคนเราบางทีต้องการแค่นี้ต้องการให้คนเห็นต้องการให้คน รู้อะเออว่าแบบ เฮ้ยนี่ นี่ เขาอยู่ตรงนี้นะ สนใจ เออเป็นที่ ยอมรับ เนาะ

แล้วนี่เป็นคนที่ไหนก็ไม่รู้อะที่ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแต่ก็เนี่ยค่ะ
คือตอนตำรวจจับน้องเขาร้องไห้บอกว่าวันเกิดผมผมก็เลยแบบน้อยใจไม่มีคนพ่อแม่ก็ไม่อยู่ไม่มีใครสนใจ
ตำรวจก็เลยว่าเป็นวันเกิดก็เลยเข้าไปในร้านสะดวกซื้อไปซื้อเค้กมาให้น้องเป่าเลย

เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขาเขาไม่มีใครสนใจอะไรเขาเลยแล้วเขาจะไปหาพี่เขาที่คอนโดในย่านนั้นแหละครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าปีนี้วันนี้มีใครซื้อเค้กให้เป่าหรือยังเขาบอกว่ายัง
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก่อนสงบสติอารมณ์แล้วผมเข้าไปซื้อเค้กมาให้เขาเป่า

ก็ซื้อเค้กให้เขาแล้วก็ปอบเขาบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปน้อยใจ
เพราะว่าไงเขาก็เป็นพ่อแม่เรา แล้วก็บอกเขาว่า ต่อไปเอา ติดทะเบียนรถให้เรียบร้อย
สำเนาเอกสารพกมาให้เรียบร้อยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอีก ก็ตักเตือน แล้วก็ปล่อยน้องเข้าไปครับ
เนี่ยค่ะซึ่งหลังจากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้แล้วเป็นข่าวคลิปดังในโซเชียลนะน้องโพสต์ขอบคุณพี่ตำรวจในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
เป็นภาพตัวเองกำลังนั่งกินหมูกระทะกับครอบครัวแล้วก็บอกว่าขอบคุณพี่ตำรวจมากครับตอนนี้ผมมีความสุขมาก
น่ายินดีจังขอให้ข้อมูลหน่อยนะสิบตำรวจตรีกนกพันธ์พุทธพงศ์กับสิบตำรวจตรีเจษฎาพิราสรเนี่ยนะคะเป็นผบหมู่ป้องกันปราบปราม
ตำรวจน้องใหม่เพิ่งจะบรรจุที่สอนอสามเสนเนี่ยสองตุลาคมที่ผ่านมาเองทำงานได้เดือนเดียว

เราไม่ได้อยากตำหนิพ่อแม่ของน้องนะอาจจะมีภารกิจหรือว่าเขาอาจจะวางแผนเซอร์ไพรส์ก็ได้
หลังจากนั้นคงไม่ได้ไปกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหม
ชื่นชมตำรวจครับอยากเห็นตำรวจไทยเป็นแบบนี้เยอะ